หมอปลาไปแล้วค่ะ หมอปลาไปนี้เจอไหมสัมภเวสี
เห็นไหมเขาประจันหน้ากันเห็นไหม

บุกปราบรือสี
เข้าไปถึงปุ๊บหมอปลาบอกมีจุดหนึ่งที่ผมอยากเข้าไปตรวจสอบก่อนเลย

ไปถึงปุ๊บอาการออกเลยพี่อุ๋ย
เหรอ ไปดู
ใช้อะไรหมักคะพี่ส่วนผสม

กากน้ำตาล ผลไม้แล้วก็จุลินทรีย์ ไอ้นี้ เหม็นหรือ

ไม่ใช่ผีนะ คือ กระจางตาล เซียซี แล้วก็ผลไม้เปลือกผลไม้ที่เปลือกผลไม้เนี่ยคือตามที่รถ ปอกปอกไป ใช่ คือผมไม่ได้ทาน คือ เออคือชิม เข้ามาดูใหม่ แล้วนี่พี่ก็ทานได้ด้วยแล้วก็ ต้นไม้ได้ด้วย ชิม

ได้จริงเหรอครับ มันก็เป็น
ปลาคืออ้วกแรงมากอะ นี่นี่ยิ่งกว่าเจอสัมภเว
เหม็น หมอปลาคือเดินหนี นี่นี่
บอมถามผีเหรอเจอผีเหรอ แล้วยังไปเรียกอีกนะบอมยังไปเรียกกลับมาอีกนะ ไม่ผีเหม็น กลับมานี่
หมอปลา บีบบังคับจิตใจกันเหลือเกิน โอ้โห อย่าว่าแต่หมอปลาเลย
ผมว่าพระบิดาเจอก็ถอย นี่หลายคนบอกเนี่ยพระบิดาเวอร์ชันสอง น้ำหมัก
ของช่างอ๋องเขา ช่างอ๋องบอกอะไรนะนี่ไงวายเขาก็หมักกันใช่ไหม เออแล้วจะกินไม่ได้ ใช่ ปลาร้า

พระพุทธองค์ท่านก็เลยสั่งผมมาว่าต้องหมักผลไม้หมักวายเอาไว้
เพื่อใช้กินใช้ดื่มก็เลยหมักเอาไว้บอกแปดปี
เออหมอปลาก็เลยถามช่างอ๋องอีกรอบนึงว่าตกลงหมักทำไมนะ
รถต้นไหน อยากจะดูเหลือเกินต้นไหน รถไหน

แต่ถ้าออกมาแบบนี้นะว่าตั้งแต่หมักมาเนี่ย

แล้วดื่มยังไง มีแค่ชิมชิมรสชาติเฉ

แล้วก็ชิมให้ดู แม่ ใช่
สัมผัสได้กับกลิ่นกลิ่นแรงมาก
กินน้ำหมักมีเป็นสิบสิบถังเลยเป็นเป็นสิบสิบเป็นเทิร์นนะ

คุณก็อ้วกอย่าว่าจะหมอปลาอ้วก

เมื่อกี้ผมถามคุณสองคนเดี๋ยวคุณสัมผัสกับผีเหรอ

ไม่มีผีนะ แต่สงสารพี่เขานะ

นี่อันนี้น้องมนต์ผู้สื่อข่าวช่องแปด
ไปกับน้องบอมผู้สื่อข่าวของไทยรัฐ
ก็เห็นหมอปลาอ้วกก็นึกว่าแต่หมายถึงผีหมอปลาหันกลับไปเลยคุณก็อ้วกไม่ใช่หมอปลาอ้วกคนเดียว คุณทั้งสองคนนั่นแหละหมายถึงผู้สื่อ
ของเรากับหมดของช่องแปดเขา ผมนี่ก็ไส้แห้งเลย
วกจนไส้แห้งหมอปลาบอก แม่อยากจะให้อ๋องชิมโชว์มาเจอมิ้นท์นิวโชว์เหรอ
ทำไมคะ เจอกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มา อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม โอ้โห ว่า คือช่างอ๋องเนี่ยอยู่แถว
มีฤสงฤษีอะไรพูดคนเดียวสวดมนต์คนเดียว
อยู่ด้วยไม่ได้ต้องย้ายบ้านหนีไปอยู่บ้านญาติ

ผัวก็เลยอยู่บ้านคนเดียวแล้วเวลาฤษีมาเข้าร่างเนี่ย

ผัวจะแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมแล้วไปเที่ยวคาราโอเกะ

เราจะย้อนทำไม

ก็มี พอดีว่าผมมาทำเกี่ยวกับพวก พวก มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเขาเยอะ
ความเชื่อเรื่องของฤาษี ยังอะไรเงี้ย หยุดค่ะ
ตั้งแต่รถล้ม รถล้มสองครั้ง
ไฟไหม้บ้านที่ชั้นสอง โดนเตะก้านคอปางตาย
แล้วก็โดนตำรวจตบที่คาราโอเกะเย็บสามสิบเข็ม
นั่นไง ฤษีมานี่เจอแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
เมื่อวานแซ็กไปใส่เสื้อแทบไม่ทัน

เมียเลยบอกอยากให้หมอปลามาดูเหลือเกินแซ็กไปดูก่อนเนี่ย
โอ้โหมีแท่นบูชารือสงฤษี
รือศรีศิงกับรือศรีเดินดงใช่ไหม
ระวังสะดุดหมอปลาไฟก็ไม่ได้เปิด

มีพระพุทธรูปรูปปั้นรือสีเพียบเลย

ว่าน้ำมนต์หรือน้ำหมัก

เอาไว้ปะพรม

เท้า อะเขามีไม้เท้า

นี่ที่หลังนะให้บอมให้บอมกับแซคมาอ่านเองนะ
อ่านไม่ไหวจริงเลยเนี่ยโอ้โห
คือหมอปลาพยายามทำความเข้าใจบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ยอ่า
คือช่างอ๋องเนี่ยต้องใช้คำว่าคลั่งไคล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกินไป

นี่คลั่งคล้ายจนถึงขั้นครอบครัวมีปัญหาลูกเมียอยู่บ้านไม่ได้
เพราะว่าช่างอ๋องมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
คือสัมภเวษีปีศาจวิญญาณผีอะไรเนี่ยไม่มีหรอก

ลักษณะคลั่งคลั่งไคร้ฤษี
พอบอกแบบนั้นปุ๊บช่างออกว่าไงรู้ไหม

ผมเหมือนเดิมผมไม่ได้เปลี่ยนไป
คนรอบตัวผมโดยเฉพาะเมียนั่นแหละที่ไม่เข้าใจ นั่น
ช่างอ๋องบอกว่าผมนี่ชอบพ่อปู่ฤษีมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
และนี่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอะ ไปที่สำนักหนึ่งมา เป็นยังไง
มีร่างทรงพ่อปู่ฤษีมาทัก
บอกพ่อปู่ตามหาร่างนี้มานานกว่าห้าร้อยปีแล้ว

โอ้โห อันนี้บอมบอกมาว่า
บอมใช่ไหมนี่บอมใช่ไหม วันนี้บอมไปวันนี้

บางครั้งที่ช่างอ๋องคุยอยู่กับหมอปลาหรือคุยกับบอมเนี่ย
สักพักก็เป็นเสียงเหมือนปู่ฤษี
เมื่อกี้พี่อุ๋ยถามใช่ไหมว่าไม้อะไร
ก็ไม้เท้าพ่อปู่ฤษีเดินดงมาโชว์ค่ะ
บางทีก็เป็นเสียงช่างอ๋องบางทีก็เสียงฤษี เออนี่นี่ไม่ไม่มา
เนี่ยไม้เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่
นี่ฤษีมาแล้วฤษีมาแล้วฤษีเดินดง

เขาบอกตอนนั้นกำลังสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐาน
บนเขาคิชกูธบอกว่าทำไมตัวเรามันช่างโง่เขลาเบาปัญญา
ไม่เข้าใจว่าทำไมรอยพระพุทธบาทถึงใหญ่ขนาดนี้
นั่นไง เป็นยังไง เท่านั้นแหละ เห็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าเดินจงกรมอยู่
ขนาดใหญ่เท่าตึกสามชั้นโอ้โหแต่เห็นเฉพาะท่อนล่าง
พร้อมกับชายสบงของพระพุทธเจ้า แล้วยังไงต่อ
ทุกวันนี้ผมก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยการสวดมนต์ทุกวัน

ถ้าวันไหนไม่ยอมตื่นมาสวดมนต์
เป็นยังไงจะสำลักน้ำลายตัวเอง
สำลักน้ำลายตัวเองเหมือนมีคนมาบังคับให้ปลุกขึ้นมาสวดมนต์

ให้ช่างอ๋องคุยกับภรรยาถึงปัญหาที่ว่าช่างอ๋องเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป

ใช่คือภรรยากังวลเรื่องเงินเงินทองด้วยพี่อุ๋ย

ก็เมียกับลูกอยู่บ้านไม่ได้แล้วช่างอ๋องถ้าแม้ฤษีเข้า

อมันยังไงอะ อืม คือภรรยาแล้วก็หมอปลาก็พยายามคุยกับช่างอ๋องว่า ปกติเป็นช่าง
เราไปรักษาหาหมอหาหมออะไรยังไงไหม
แต่ช่างอ๋องก็บอกว่า ยืนยันว่าตัวเขาไม่ได้ป่วย
ใช่ค่ะจนกระทั่งเจ้าของบ้านที่ช่างอ๋องเช่าอยู่บอกว่า
เอาแบบนี้ละกันช่างอ๋อง ถ้าไม่ไปรักษา ก็ออกจากบ้านเช่าไปเลย ว่ายังไงครับ

ช่างอ๋องค้างค่าเช่ามาสี่เดือนแล้วไง
ที่นี่เช่าอยู่แล้วค้างค่าเช่ามาสี่เดือนถ้าไม่รักษาก็ไม่ต้องอยู่แล้ว

พี่มีความเชื่อเรื่องนี้เกิน

ไม่เป็นการอันทำงาน
ลูกเมียก็พลอยกลัวไปหมดแล้วพี่
พี่รู้ไหมเมื่อวานนี้ผมไปซ่อมงานมา
ไปซ่อมกันมามีหลักฐานโทรไปถามลูกค้าผมได้

เงินโทรถามลูกค้ามาดิเพราะลูกค้าผมจ่ายมาห้าร้อย

จิตของพี่เนี่ยมันฝักไฟมันหมกมุ่น

หมกมุ่นเลยไม่หมกมุ่นไม่เคยไป
ต้องไปไปประนมมือ
ไม่สงสารเมียสงสารลูกหรือสงสารเจ้าของห้องเหรอ
เขาให้พี่อยู่ตั้งสี่เดือนไม่โดนจ่ายค่าเช่าเขาเลยเนี่ย
เกิดโง่ก็ให้มันโง่อยู่งั้นแหละ

ก็ไม่รู้เลยคือพอมันเป็นเรื่อง ความเชื่อ ปุ๊บมันไม่เป็นการอำพรางงาน

หมอปลาบอกว่าไปรักษาที่บ้านหมอปลาดีกว่า
เราก็เลยไปคุยกับพี่ชายช่างอ๋องค่ะเขาบอกว่า
จริงช่างอ๋องน้องเขาเป็นคนที่ขยันทำงาน
เป็นคนเก่งเรื่องงานช่างมากนะ
แต่หลังจากที่ไปรับขันห้ามาช่างอ๋องเปลี่ยนไปจริง
คือก็อยากให้ไปรักษากับหมอปลาหรือรักษากับใครก็ได้
ให้อาการดีขึ้นอยากให้น้องกลับมาใช้ชีวิตปกติ
แต่เขาไม่ยอมไปเขาบอกเขาไม่ได้เป็นอะไรอะ จะ ค่ะ
ทำยังไงสุดท้ายชาวบ้านกับญาติญาตินะคะไปเกลี้ยกล่อม
ช่างอ๋องยอมไปรักษาตัวที่บ้านหมอปลา
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านและคนในพื้นที่แล้วก็ครอบครัวด้วย
นี่แกก็ห่วงน้ำหมักแกนะก่อนจะไปเนี่ย
ก็มากรอกใส่ขวด อ่านี่นี่นี่ ล้าง แต่ว่า ขวดเรียบร้อย แต่แกบอกแกเอาไว้รดน้ำต้นไม้ไง แก นี่ บางทีแกก็ชิม
ก็จะไปลดน้ำต้นไม้ที่ที่บ้านหมอปลาอย่างเงี้เหรอคะ โอ้โหแล้วมือ
ซึ่งไอ้สองขวดนี้เนี่ยกรอกเสร็จเรียบร้อย
บอมบอกว่าอยู่ที่โต๊ะอรัชพรนะ

ช่างอ๋องบอกก่อนผมจะไปอยู่กับหมอปลาเนี่ย

บอมพี่ไม่ได้ขอ แต่ว่าพี่อุ๋ยอยากได้
สุดท้ายก็ยอมไปนะฮะ
เอาเป็นว่าน่าจะจบลงได้ด้วยดี
เพราะว่าภรรยาช่างอ๋องเองก็
ดีใจที่ช่างอ๋องยอมไปรักษาตัวกับหมอปลา
แล้วก็ขอบคุณหมอปลาด้วยนะคะ
อ้าว ก็ขอให้หายดีนะช่างอ๋องนะ